ทางออกทางการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับคุณสุทินคลังแสง
พี่ชื่อสูตรพี่มันจะโอเคไหม
เสนอสูตรทางสามแพร่ง
ทางสามแพ่งส่วนใหญ่เขาไปเจอของไม่ดีกันนะ นะครับเออใช่
เอาคุณผู้ชมครับส่วนสวสมชายบอกว่า
ก็เลื่อนไปสิมันเลื่อนได้นี่เลื่อนโหวตนายกอะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไปหย่ากันซะก่อน

ท่านเป็นสวใช่ไหมแล้วก็

เป็นเลขานุการวิบวุฒิสภา
บอกว่ายังไม่ได้รับการประสานจากเพื่อไทยนะ

นะครับไม่ต้องติดต่อมาคุยกับสวหรอก
เพราะว่าถ้าเป็นงานแต่ง
สวก็เหมือนแขกรับเชิญแขกรับเชิญเฉยนะครับ

เพื่อไทยไปตกลงว่าจะแต่งงานกับใคร

ก็พบว่าน่าจะเกินสี่ร้อยเสียงแล้ว

ส่วนหลายพักการเมืองที่ไปคุยกับเพื่อไทย
แล้วตั้งเงื่อนไขว่าต้องไม่มีก้าวไกล
จึงต้องพึ่งเสียงสวนะครับ

เลื่อนจากยี่สิบเจ็ดออกไปก่อนนะครับ
คิดว่าต้นเดือนสิงหาก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสม

แล้วเดี๋ยวก็จะมาว่าสวอีกนะครับ

พี่เบิร์ตสวสมชายบอกอะไรนะ
สวเปรียบเหมือนแขกรับเชิญ แขกรับเชิญ
อ๋อแต่แขกรับเชิญสามารถจะค้านได้ด้วยนะ เออ แต่ค้านว่าคนนี้ไม่เหมาะเป็นนายกอะไรก็ได้เหมือนกันนะ อ่าใส่ซองได้ไง เออ นะครับนายสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ในรายการ
พแห่งความคิดของไทยโพสต์เขานะบอกว่าการโหวตนายกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้

ไม่มีตัวหลอกโดยจะอยากให้โหวตนายก
ในรอบแรกเลยเพียงรอบเดียววันเดียว
นะครับชื่อแรกที่เสนอเพียงคนเดียว

ก็ขอเลื่อนก่อนส่วนตัวมองว่า

ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยขณะนี้

แพร่งที่หนึ่งคือแปดพักร่วมกอดคอกัน

แล้วก็ต้องเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ต้องยอมรับว่า

แพร่งที่สองล่ะครับแพร่งที่สองคือแปดพรรคร่วมรัฐบาล

ยังมีก้าวไกล เอ็ม โอ ยู ยังเหมือนเดิม
แต่ขอลดเงื่อนไขทั้งสองฝ่าย
เช่นกรณีสวบอกว่าไม่เอาก้าวไกลก็ไปขอสวว่าเอาก้าวไกลมาด้วยแล้วอยากให้ปรับตรงนั้นตรงนี้ได้ไหมนะแล้วจะคุยกับก้าวไกลนะครับเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองนะครับถ้าก้าวไกลลดแล้วทางนั้นเขาโอเคนะครับแต่หากทางนี้ไม่ลดเนี่ยทางโน้นก็ไม่รับ

มันมีหรือไม่มียังไงนะครับเพราะว่าทางฝั่งเพื่อไทยเองเขามาโพสต์อันนี้โพสต์ลงทาวิทเตอร์มีการทาวิทด้วยนะครับบอกว่าไม่มีดิวลับคุยทุกพักเปิดเผยกับสวเนี่ยก็มีคนไปคุยเพื่อบอกเพื่อนแปดพักก็เดี๋ยววันพรุ่งน
มีคะแนน แสดงว่าดิวลับที่ลังกาวี หรือว่าดิวลับที่ไปดูฟุตบอลอะไรไม่มีนะ ถ้าถ้าดูจากทวิตของพรรคเพื่อไทยใช่ไหม อ่า เขาบอกไม่มี ใช่ ก็เลยถามคุณผู้ชมเชื่อเรื่องดีลลับไหมอะเดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะว่าเอ๊ะวันนี้ถ้าเกิดว่าจะไปเดินสายคุยกับทางสว แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ครับครับ หลายคนถาม